ตลาดเนี่ย ก็กระไรอยู่ใช่ไหมเอ่ย ครับ แจ้งชื่อหน่อยได้ไหมครับ
เป็นได้ไหมครับที่ต้องทำแบบนี้ ครับจำเป็นอยู่ครับขอชื่อได้ไหมครับ
ฉายาชื่ออะไรครับฉายา
หลับไม่ได้นอนอย่างเงี้ย
ไปได้อาทิตย์หนึ่งละ
อันนี้คือเราไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้ก่อน ไม่ได้มีครับไม่ได้มีพฤติกรรม
ไปจำวัด นะ อย่าเพิ่งสวดค่ะ

เอ่อถ้า ถ้าพี่ๆทหารหรือว่าน้องๆทหาร